คุณผู้ชมคะเหตุการณ์ชายคลุ้มคลั่งเหตุการณ์นี้เนี่ยมันถึงขั้นที่ต้องมีการวิสามันกันเลยนะคะ
เหตุการณ์ที่อุดรธานีค่ะมีผู้ชายคนนึงคลุ้มคลั่ง
เป็นความคุ้มคลั่งจากการเมาเสพยาบ้าอย่างหนักค่ะ
ถือมีดไปอลว่าจะทำร้ายคุณครูในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน
มีตำรวจมาระงับเหตุนะคะแต่ชายคลั่งคนนี้เอามีดกระโดดแบบฟันหัวตำรวจ อะพี่บุ๊ค โอ้ ครับ
ตำรวจยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อขู่ไม่หยุด
ยิงปืนแบบใส่ขาเพื่อให้แบบระงับเหตุไม่หยุด ไม่อยู่
ไม่หยุดค่ะถึงขั้นสุดท้ายต้องวิสามันนะคะ
เสียวัดเสียว่าเขาไปกอบกู้วัดขึ้นมันน่ะเข้าใจบ่ล่ะหลงหูอยู่แล้ว รถรถแต่ว่าได้รถเขาบ่ได้ชี้ซ้ำซื้อน้ำปูบันล่าง ร้านซ่อมสร้างที่ไปลื้อเล่นได้ยาลื้อมันจะเอาตำรวจไปทหารไปจับกลัวเดี๋ยวนี้ว่าคันรถคันนี้ลากมาถึงวัดประตูนรกเปิดสวนยางมันสิบ่มีโอกาสได้กรีดอีกมันสิบ่เหลือสเคเคเค เข้าไปเข้าไปข้างใน วนยางบ้านแตกสลาย
คือคลิปที่ให้คุณผู้ชมดูนี้นะคะเป็นคลิปเหตุการณ์ที่ครูโรงเรียนตำรวจตะเวนชายแดนนาเมืองทองที่อุดรธานีถ่ายเอาไว้ ครับ
มีชายเมาเมายาบ้าคลุ้มคลั่งขี่รถจักรยานยนต์บุกเข้ามาในโรงเรียนแล้วเนี่ยจอดรถโวยวายข่มขู่จะทำร้ายคนนั้นคนนี้ที่หน้าบ้านพักครูนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวาน
ตำรวจสพนายุงไปตรวจสอบค่ะ
ในโรงเรียนตำรวจระเวนชายแดนเนี่ยนะคะ
ตำรวจที่ไปก็คือดาบตำรวจเสด่นอันทปัญญา
ตำรวจเอกเฉลิมพลชาภูทร
ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบรามสพนายูง

ที่ต้องเอ่ยนามตำรวจทุกนายที่ไประงับเหตุ
เพราะว่ามันมีเหตุการณ์ที่ ชายคลุมคลั่งทำร้ายตำรวจด้วยนะคะ
ก็จะได้ดูลักษณะการที่พยายามควบคุมเหตุด้วย
คือตอนที่ตำรวจไปถึงจุดเกิดเหตุหน้าบ้านพักครู
ไอ้ชายคุ้มคลั่งคนนี้ไม่อยู่แล้วค่ะ ครูบอกว่าโน่นไปหลบที่อื่นแล้ว ครับ
ทีนี้ได้ข้อมูลมาว่าชายคลั่งคนนี้
ชื่อว่านายรันยูทองนรินหรือในมดอายุสามสิบ
ไปซ่อนอยู่นู่นเลยที่วัด
ตำรวจสามนายตามไป
ตามไปเพื่อระงับเหตุแต่ชายคนนี้นี่

ถือมีดสองเล่มยาวสี่สิบเซนติเมตร

ปรีหาดาบตำรวจเสด็จกระโดดขึ้นคล่อมเอามีดฟันหัวเลย
ฟันหัวด้านซ้าย เข้าที่ศีรษะฝั่งซ้ายของดาบตำรวจเสด็จไปครั้งหนึ่ง
เป็นแผลยาวสักห้าเซนลึกเห็นกระโหลก
นายรันยูไม่หยุดนะคะ จะฟันซ้ำสิบตำรวจเอกเฉลิมพลต้องยิงปืนขึ้นฟ้า
เพื่อขู่สองนัด แต่เขาไม่หยุดพี่บุ๊ค ชายคลั่งคนนี้ไม่หยุด
พยายามจะฟันดาบตำรวจเสด็จซ้ำ สิบตำรวจเอกเฉลิมพลยิงเข้าต้นขาซ้าย
นัดหนึ่งชายคลั่งคนนี้ก็ไม่หยุดครับยิงเข้าขายังไม่หยุดค่ะคุณผู้ชม
สุดท้ายตำรวจต้องตัดสินใจวิสามันคนร้ายคือยิงเข้าหลังฝั่งซ้าย
นัดหนึ่งกระสุนทะลุหน้าอกเสียชีวิต ชายคลั่งคนนี้เสียชีวิตคาที่ค่ะ ครับ
ชาวบ้านก็ต้องนำตัวดับตำรวจเสด็จส่งโรงพยาบาลนายูงนะคะ
ส่วนร่างของนายรันยูชายคลั่งคนนี้ก็ต้องรอนิติเวชรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์
หลักฐานชันสูตรพลิกศพ ทีนี้ค่ะเรื่องราวมันเป็นยังไง
ยังไงทีมข่าวของเราไปหาข้อมูลเพิ่มมาไปคุยกับทางพันธุ์ตำรวจเอกสกล
เฟื่องกระแสผู้กำกับการสภ.นายูง ก็ได้ข้อมูลมาว่าคือพอตำรวจได้รับแจ้งเหตุ
เนี่ยนะคะก็สั่งการให้สายตรวจไประงับเหตุเขาก็เตรียมอุปกรณ์ระงับเหตุ
คลุ้มคลั่งเหมือนที่เราเคยเล่าข่าวอะค่ะคุณผู้ชม ไม้งามเอ่ยอะไรเอ่ยไปเตรียมระงับเหตุ
แต่พอไปถึงที่โรงเรียนเนี่ยไม่เจอตัวแล้วตามไปที่วัดภูหัวบ้าน จนเนี่ยค่ะชายคลั่งคนนี้
ไม่หยุด ยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อขู่ก็ไม่หยุดยิงใส่ขาก็ไม่หยุดแล้วก็เอามีดฟันหัว
ตำรวจด้วยนะคะตำรวจบอกว่าก็ปฏิบัติการตามขั้นตอนในการระงับเหตุทุกอย่างอะค่ะ
แต่เอาไม่อยู่จริงก็ต้องยิงใส่คนร้ายนี่นะคะก็เป็นไปตามยุทธวิธี
เพราะไม่อย่างนั้นตำรวจนี่ดูมีดที่คนร้ายใช้ดูมีดที่ชายคลั่งใช้
คือไม่อย่างนั้นตำรวจอาจจะเป็นฝ่ายที่เสียชีวิตก็ได้
ทีมข่าวก็ไปที่โรงพยาบาลนายูงไปคุยกับดาบตำรวจเสด็จคนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้นะคะ

ส่งโรงพยาบาลมารู้ตัวอีกทีหนึ่งก็โรงพยาบาลนะครับ นี่ไงคะศีรษะฝั่งซ้ายเห็นไหมคะเป็นแผลแบบนี้

ทีมข่าวของเราไปที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน

ไปคุยกับหนึ่งในครูที่อยู่ในเหตุการณ์

เล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุมีครูอยู่ในเหตุการณ์สี่คน
กำลังกินข้าวอยู่ที่หน้าบ้านพักครู
นายรันยูชายคลุ้มคลั่งเนี่ยงัดประตูเหล็กหน้าโรงเรียน
ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาในโรงเรียน
แล้วมาเอะอะโวยวายใส่ครู
โวยวายไปเรื่อยอะค่ะ โวยวายหลายเรื่องคุณผู้ชมเชื่อไหมคะ ครับ
ว่านายรันยูชายคลั่งคนนี้โวยวายเรื่องการเมือง
โวยวายเรื่องคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดาดาราสาวชื่อดัง

มันคนละแนวคือพูดไปเรื่อยโวยวายไปเรื่อยพูดไม่รู้เรื่อง
แล้วก็ขี่รถหายออกไปสักพักวนกลับมาอีกรอบนึง
แต่คราวนี้มีมีดยาวมาวิ่งถือมีดปรีจะไปทำร้ายครู
ดาบตำรวจสรรยูที่เป็นครูอะนะคะก็ห้ามเอาไว้บอกใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวให้ครูเล่าให้ฟังเพิ่มเติมค่ะ ครับ
พกอาวุธมาด้วยทีนี้ เป็นอะไรครับ?
เป็นมีดปลายแหลมมีดยาวประมาณสามสิบฟุตประมาณฟุตหนึ่งสามสิบ
เซนครับ มาถึงทำยังไงครับทีนี้ สองเล่ม
ก็วิ่งขึ้นบันไดไปครับวิ่งขึ้นบันไดไปทีนี้ครูผู้หญิงนั่งอยู่เก้าอี้
ยังไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงชักออกมาครูผู้หญิงก็วิ่งเลย
ครูผู้หญิงกี่คนครับตอนนั้นนะครับ อ๋อ ครูผู้หญิงสองคนครับ
เขาชักออกมาเขาพูดอะไรไหมครับ ก็ชักแล้วก็โวยวายเหมือนคนเสียสติ
ลักษณะว่า ข้าราชการ กันแกล้งเขาอย่างนี้ให้เขาโดนจับโดนอะไรอย่างนี้นะ
นี่ค่ะก็ด้วยความเมาคลุมคลั่งอัลวาดโวยวายไม่รู้เรื่อง
แต่ประเด็นสำคัญคือพยายามจะไปทำร้ายครูที่อยู่ในโรงเรียนแล้วก็ทำร้ายตำรวจนะคะ
ทีมข่าวของเราไปดูจุดที่นายรันยูชายคลั่งถูกตำรวจวิสามันฆาตกรรม
ก็เป็นทางขึ้นวัดภูหัวบ้านห่างจากโรงเรียนตชดนาเมืองทองสองกิโล
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนี่มีคราบเลือดติดอยู่ที่พื้นค่ะ ครับ
ก็อยู่ห่างจากบ้านพักของตัวนายรันยูชายคลั่งแค่ห้าสิบเมตร
ก็เป็นกุฏิที่อยู่ในวัดอะนะคะที่นายรันยูไปพักอาศัยอยู่อะค่ะ
แต่คุณผู้ชมคะเข้าไปสำรวจดูมันชัดเลยอะ

อุปกรณ์เสพยาเสพติดค่ะพี่บุ๊คค่ะ เนี่ย
เป็นอุปกรณ์เสพยาบ้า นี่นี่แบบนี้นะคะ นี่ฮะ
ก็ไม่ต้องบรรยายรายละเอียดนะคะว่าเขาใช้อุปกรณ์อะไรบ้างในการเสพยา

ทีนี้เราไปคุยกับป้าของนายรันยูชายคลั่งคนนี้
ป้านางอายุหกสิบแล้ว
นางบอกว่าหลานชายคนนี้ใจร้อน
เวลาเสพยาเมายาเนี่ยโอ้โห
คลุ้มคลั่งอารวาสทำลายข้าวของโวยวายข่มขู่จะฆ่าคนนั้นจะฆ่าคนนี้
กับญาติตัวเองยังโดนขู่
เคยโดนขู่ฆ่าล้างโคตร
ภาพขวามือคือนายรันยูชายคลุ้มคลั่งนะคะ คุณป้าบอกเลยว่านี่คือหลาน ครับ
นะผู้ชายคนนี้คือหลานนะแต่ป้าไม่เอาแล้ว

ฟังเสียงป้าค่ะ เจ้าหน้าที่บอกมันว่าว่างปืนโอ้ว่างมีดหมดว่างมีดว่างมีดกับบ่ว่างว่าสั่น
ทีนี้ค่ะเรื่องทางคดีต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้จะต้องแยกเป็นสามส่วน
หนึ่งคือข้อหาบุกรุกนะคะ
ก็คือผู้ตายบุกเข้าไปในโรงเรียนใช่ไหมคะ

ข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน

ดำเนินคดีกับสิบตำรวจเฉลิมพลในข้อหาฆ่าผู้อื่น
แต่ก็อ้างเหตุในการป้องกันระงับยับยั้งเหตุก็คือเรื่องของการวิสามัน
ตำรวจที่ถูกฟันบาดเจ็บคืออาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้อะไรแบบนี้ค่ะ
ตำรวจที่ไปร่วมระงับเหตุด้วยกันก็เลยต้องปฏิบัติตามขั้นตอน
ก็เลยต้องยิงใส่คนร้ายไป
คือถึงแม้ว่าชายคลั่งจะเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
แต่มันก็มีกระบวนการที่จะต้องระบุว่าจะมีข้อหาอะไรยังไงเกิดขึ้นบ้าง

คุณผู้ชมฮะอีกเหตุหนึ่งครับเริ่ม